ไทยลีกที่นัดแรกบุกไปแพ้

รองแชมป์ลีกจีนที่ลงสนามเป็นเกมแรก
หลังจากถูกปรับโปรแกรมให้มาเล่นนัดเยือนก่อน
เนื่องจาก ก็มีเรื่องของโรคโควิดสิบเก้านะครับ

หวังจือหมิงครับหลุดเข้าไปยิงให้กับปากิ่งกัวอัน

จรทานวิเอร่าครับได้ยิงในเขตโทษ
แต่ว่าติดเซฟของทางอภิรักษ์วรวงศ์ครับ
ครึ่งหลังนาที แปดสิบห้า เชียงรายเนี่ยเกือบตีเสมอได้

แต่ว่าพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลยิงติดเซฟ

ยังไม่มีคะแนนรั้งอันดับสุดท้ายครับ